จากคนที่รักกันอมตะแล้วสัตว์มันก็มีความรัก

อยากไปหาหมูป่าตัวผู้เขาบังเอิญรู้ว่ามีหมูป่าตัวเมียไปอยู่บ้านหลังนึง
พยายามบุกจะเข้าไปจะไปหาสาว
จะไปหาสาวแต่เข้าไม่ได้เจ้าของบ้านเขาปิดเอาไว้
ไปพังรถจักรยานยนต์เขาพังแบบนี้
มุ่งหมายคืออยากไปหาสาว
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็เลยมาลงกับมอเตอร์ไซค์

คือผู้หญิงอะหมายถึงสาวเขาอะนะ
ไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วดูไปทำเขาสินะ

อันนี้คือในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
หมูป่าตัวนี้เขาเดินมาที่บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้เป็นเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงคนไทยมีสามีชาวต่างชาติ
บังเอิญบ้านหลังนี้เขาเลี้ยงเป็นหมูแคระตัวเมีย
แล้วก็มีหมารวมกันอีกสองตัว
หมูป่าเดินวนไปวนมาเหมือนมันรู้ว่าที่นี่มันมีหมูตัวเมียอยู่
อยากจะเข้าไปนะฮะแต่เข้าไม่ได้
เกรี้ยวกราดขึ้นมาครับเอาหัวดันรถจนพังแบบนี้ล้มเหยียบซ้ำไปอีกนะฮะ
มีคนเขาผ่านไปผ่านมาเห็นคือก็แจ้งกู้ภัยมาเป็นกู้ภัยสว่างประทีปศรีเดชา
พยายามกดออดเรียกเจ้าของบ้านออกมาหามันหน่อย
ออกเอาพาหมูตัวเมียออกมาหาตัวผู้หน่อย
แต่ว่าคนในบ้านเขาไม่ได้ออกมาเหมือนไม่มีคนอยู่นะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหมูป่าตัวผู้เนี่ยเข้าไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร
เดี๋ยวฉันจะไปนอนรอใต้ต้นมะม่วงอย่างสบายใจแล้วกัน
กว่าเธอจะออกมาไปถามชาวบ้านว่าเอ๊ะทำไมหมูป่าตัวนี้มันถึงมาได้
คือมีคนเอามันไปปล่อยที่วัดจริงแล้วมันไม่ดุร้ายหรอก
แต่ทุกเช้าเนี่ยมันจะเดินตามถนนไปตามตรอกซอกซอย
ฉันปิ๊งของฉันฉันอยากมาหาเธอแล้วก็มายืนจ้องอยู่หน้า
แต่ตัวเมียเขาไม่สนใจ กระดิกหางดิ๊กดิ๊กดิ๊กดิ๊กสาวเจ้าก็ไม่มา นี่ไงนี่ไงเนี่ย
สาวเขาอยู่ข้างในเขาไม่สนใจไงก็เลยสุดท้ายก็ยังไม่ได้เจอกัน
แค่ส่องอยู่หน้าบ้านไปก่อน อ๋อส่องหน้าบ้านไปก่อนถ้าเป็นผู้ชายเป็นเป็นคน
ฝากกันแล้วกันเป็นความรักของสัตว์มันก็น่ารักดีเหมือนกัน

หมูมันทำพังหมูมันทำทะเบียนรถพัง

เอามาฝากแล้วกันเผื่อว่าเจ้าหมูตัวผู้จะให้โชคคุณผู้ชม
กรุบกริบกรุบกริบค่ะคุณผู้ชมค่ะ